พระเอกคนนี้กันบ้างค่ะดิฉันขอมอบคำนี้ให้
ให้ไปก็ยิ่งได้รับกลับคืนมานะคะสำหรับคุณป๋อนัทธวุฒิค่ะ
ก่อนหน้านี้ออกตัวอย่างแรงเลยบอกว่าเป็นการช่วยเหลือชาวนาในการช่วยขายข้าว
ล่าสุดยังไม่หยุดกิจกรรมนี้นะคะไปติดตามกันค่ะ

ใช่เป็นพระเอกทั้งในจอแล้วก็นอกจอนะคะสำหรับพี่ป๋อณัฐวุฒิค่ะ
เพราะว่าเห็นเพื่อนร่วมโลกเดือดร้อนไม่ได้เลยทีเดียว

เจ้าตัวรีบหยิบยื่นน้ำใจเข้ามาช่วยทันทีค่ะ

ช่วยชาวนาประกาศขายข้าวสารผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัว
แล้วก็ตามมาด้วยการมอบกระสอบทราย
เพื่อนำไปทำคันกั้นตลิ่งน้ำท่วมที่บ้านเกิดจังหวัดเพชรชบุรีด้วย

เหล่าชาวนาก็เลยขอร่วมใจกัน
ส่งมอบข้าวสารให้เป็นการตอบแทนกับพี่ป๋อณัฐวุฒินั่นเองค่ะ
โดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความว่า
น้ำใจพี่ชาวนาผมได้รับคำขอบคุณเป็นข้าวหลากหลายสายพันธุ์
ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิทั้งเก่าใหม่
ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอรี่
ข้าวสังหยดข้าวลืมผัวข้าวเหนียวแดงและอีกมากมายครับ
ต้องบอกว่าที่ให้มาทั้งหมดนี้ผมอยู่ได้ยาวยันปีหน้าเลย
เพื่อเป็นการขอบคุณน้ำใจชาวนาเช่นกัน

แล้วก็ขอบคุณผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวอีกครั้งนั่นเองค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป